ว่าโอเคได้ถ้าเสนอเศรษฐาผมพร้อมแถลงมาเลยจ้ะ

เพราะคุณชุวิตเคยพูดเอาไว้แล้วที่ตอนนั้นแอบเอาซองสีน้ำตาลมาแง้มให้ผู้สื่อข่าวเราดูใช่ไหมคะ

คุณชูวิทย์โพสต์ปั๊บ
แต่สวจะโหวตให้หรือไม่เครื่องหมายคำถาม
งานแฉเพื่อชาติครั้งสำคัญในชีวิต
ความซื่อสัตว์เป็นที่ประจักษ์ของว่าที่นายกตัวสูงสูง
คุณชุวิตก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้นะคะ

เพลงไว้ใจของคุณหนุ่ยอำพลอะฟังซะหน่อย
เพราะรักจึงยอมทุกอย่าง ก็คิดยังเข้าใจ
ทุกครั้งที่เธอห่างหายยังไว้ใจยังยอมปล่อยเธอลำพัง
ไม่คิดว่าความไว้ใจ จะกลายเป็นความเห่อ
คือกามจืดจางหมดหนทางจะทำให้เป็นเหมือนเดิม
สุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตาย
โดนเธอทำลายเจ็บช้ำจนตายจุดอ่อนเจอจากความไว้ใจ
ต้องโดนทำลายแทบเสียคน จุดอ่อนคือการเชื่อถือคนบางคน
มีผลก็ต้องกลายเป็นฝ่ายค้าน
หนังเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นหนังที่ไม่ได้จบแบบ happy ending
แต่เป็นการแยกทางกันด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจ
และพักเพื่อไทยเขี้ยวลากดินเป็นคนแก่หลอกเด็ก
รู้ว่าเกมนี้ไม่มีทางชนะกลุ่มอำนาจเก่า
ถึงจะชนะเลือกตั้งมาก็บริหารประเทศไม่ได้ แต่ไปหลอกให้มีความหวัง
ทั้งที่ดิวพักร่วมตั้งรัฐบาลกำหนดบุคคลเป็นรัฐมนตรีแล้ว
อดคล้องกับดีลรักที่ฮ่องกงเพื่อให้คนต่างแดนได้กลับบ้าน
ส่วนพักสองลุงจะมาร่วมรัฐบาลไหม
คุณชูวิทย์บอกว่าพรุ่งนี้เพื่อไทยจะแถลงจับคั่วใหม่ตั้งรัฐบาล
เป็นยุทธการซ่อนชู้
ขอใช้คำว่ามาไม่มาไม่มามา
งงไหมคะ ดิฉันอุตส่าห์แบ่งวักตอนแล้วนะ
มาไม่มา ไม่มา มา
หมายถึงถ้าพักสองลุงไม่มาร่วม เท่ากับมาร่วมแน่นอน
เพราะพักเพื่อไทยต้องการเสียงจากสวจำนวนมากในการโหวตนายกให้ผ่าน
แล้วค่อยมาร่วมรัฐบาลในภายหลังถูกไหม
รู้มาว่าเมื่อคืนนี้มีกล้วยตกหล่นไปถึงสวด้วย
ส่วนประชาธิปัตย์จะมีสอสอยี่สิบสามคนมาร่วมด้วย

ส่วนก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ให้ความเห็นว่าการแยกของเพื่อไทยในครั้งนี้

เอาว่าพรุ่งนี้คุณชูวิทย์จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ว่าที่นายกคนตัวสูง
เพื่อให้สังคมไทยตาสว่างว่า
นายกตัวสูงเคยทำอะไรมาในอดีต
บอกใบ้ใส่สูตรปล้น
สิบสองคนหนึ่งวันและสิบสองคนสิบสองวัน
ผมจะเปิดแถลงข่าวใหญ่

คือชู้รักนี่ที่จะเอาขึ้นมาขึ้นคาน
มา มาไม่มาไอ้ที่ไม่มาก็ยังมา มาไม่มาไม่มามา ไม่มา
แผนนี้คือมาไม่มาไม่มามา
พรุ่งนี้คุณเห็นว่ามาใช่ไหม
อ่า เท่ากับไม่มา เท่ากับไม่มา
ถ้าคุณเห็นพวกที่ไม่มาก็จะมา
ดังนั้นคุณจะดูต่อไป
วันที่สี่จะมีการโหวตมีการซ่อนซ่อนซ่อนกันไว้ซ่อนกันไว้
แน่นอนว่าพัก ก้าวไกลจะ
ออกเสียง นี่ไง คือไม่ใช่หรอกเพื่อไทยผมก็รักชอบ ป๋าไม่กลัว เอฟ ซี เพื่อไทยเขาว่า
แต่เมื่อเพื่อไทยเลือกเส้นทางนั้นแล้ว

ก็จำเป็นต้องเลือกเส้นทางในการพูดถึงนายเศรษฐา
อันนั้นเรื่องนั้นไว้ก่อน
พรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้หลังจากที่คุณไปฟังพรรคเพื่อไทย

เรา ก็ถามไป ว่าแล้ว คุณทักษิณ จะกลับไหม สิบสิงหาคมที่ผมบอกว่างูเห่าซ้อน งูเห่าคือชู้ รักหักเห

คนใกล้ชิดเนี่ยเชื่อว่าคุณทักษิณได้กลับมาแน่เพราะเตรียมการไว้หมดแล้ว
แต่ส่วนตัวผมเองขอตั้งคำถามไว้ห้าข้อสั้นละกัน
ข้อเลยเหรอ เอาว่ายังไง ห้าข้อสั้น หนึ่ง
ถ้ากลับมาแล้วคุณทักษิณจะออกจากเรือนจำยังไง
จะยอมติดคุกไหมสาม
กำหนดกลับไทยเนี่ยมันสัมพันธ์กับการตั้งรัฐบาลแล้วใช่ไหม
ตกลงเจรจากับกลุ่มอำนาจเก่าแล้วหรือยัง
และห้า กลับมาคราวนี้เนี่ยจะหลุดพ้นจากเงื้อมือกฎหมายยังไง

ต้องพิจารณาห้าประเด็นนี้อย่างรอบคอบนะคะ

ว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องของรับแล้วคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน

นี่ค่ะสามเรื่องใหญ่ที่ต้องดูพรุ่งนี้
ถ้าไม่รับว่าวินิจฉัยก็แสดงว่าวันที่สี่จะได้โหวตนายกกัน